ขอแสดงความยินดีกับนิ้งโสพิดานะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเธอก็เข้าพิธีแต่งงานกับไฮโซ
ถึงร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ชื่อว่าเจไดไตรนุภาพนะคะ
เป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านค่ะคุณผู้ชม
โดยช่วงเช้าทั้งคู่เข้าพิธีวิวาตามหลักศาสนาคริสต์นะคะ
โบสถวัฒนาบรรยากาศเต็มไปด้วยความทราบซึ้งจนน้ำตาเนี่ยซึมเลยค่ะ
แล้วก็สมกับเป็นงานแต่งนางงามนะคะ
ทั้งจากเวียดนามอินโดนีเซียซาวแอฟริกาแล้วก็จีนค่ะ
จากนั้นในช่วงเย็นนะคะก็มีพิธีฉลอง
ซึ่งทั้งคู่ก็เผยความประทับใจที่มีให้กันผ่านสื่อด้วย

เพราะว่าเป็นสิ่งที่นิ้งฝันมาตั้งแต่เด็กเลยว่านิ้งอยากจะมีพิธีโบสถ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ได้เจอผู้ชายคนนึงแล้วก็เข้าพิธีด้วยกันค่ะ
ขอบคุณที่ละทิ้ง อะไรมากมายที่จริง ๆ แล้วมัน มันมันอาจจะดีกว่าอยู่กับพี่ก็ได้
แต่ว่ายูก็เลือกครอบครัวของเรา
ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทุกข์สุขอะไรเงี้ย support ตลอด
เป็นผู้ชายที่นิ้งคิดว่านิ้งไม่เจอใน แล้วอะ
ก็สัญญาว่าจะปกป้องคุ้มครองแล้วก็ให้พี่มีความสุข
แล้วก็เป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีค่ะ
น่ารักจังเลยฝ่ายชายมองนิ้งด้วยสายตาแบบว่าฉันเนี่ยแหละรักเธอคนนี้มาก
หวานหยดย้อยหยาดเยิ้มมากเลยนะคะ